คุณผู้ชมฮะแต่มาดูกรณีที่ลุงพลกับนักข่าวไม่เป็นมิตรกัน
เป็นเรื่องราวที่ยาวนานมาหลายเดือนแล้วนะ

กรณีนี้จำได้ไหมครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบว่าลุงพลลุกล้ำอะไรหรือเปล่าในพื้นที่
และลุงพลพยายามแย่งไมค์แย่งไมค์ของนักข่าวช่องหนึ่ง
ดึงไมค์เลยแล้วก็ถามว่า
คุณเป็นใครยังไงอะไรขอไมค์ได้ไหม นี่ลอง

ไม่เป็นไร อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆนี่ช่องอะไรเนี่ย อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ ไปหาที่นั่งนะ ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม นี่แหละฮะก็เป็นข่าวลุงพลรมร้อนนะฮะอารมณ์ร้อนเนี่ยนะครับ
แต่ว่าทีนี้มันมาถึงเรื่องของคดีแล้วครับ
แล้วก็เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะฮะ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลพร้อมด้วยนางสมพรหลาโพป้าแตนนะฮะ
และนายสมเกียจโรจนวรกมลทนายความส่วนตัว
เดินทางมาตามนัดของศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วครับ

ในคดีที่พนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทย์
ฟ้องลุงพลจำเลยเรื่องข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ
ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ

เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาก็ตั้งแต่

ก็เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร

จากนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ร้องให้มีการตรวจสอบไม้ตะเคียน
ที่ศาลแม่ตะเคียนสรพีข้างบ้านลุงพลนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
หลังจากใช้เวลาในการเข้าฟังคำตัดสินประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นลุงพลและทนายเดินออกมาจากศาลแล้วรีบขึ้นรถทันที
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายสมเกียจโรจนวรกมลทนายความ
ว่าสารพิพากษาออกมาแบบนี้ครับว่าลุงพลมีความผิดนะ
จำเลยมีความผิดตามฟ้องลงโทษจำคุกสองเดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ
แต่จำเลยให้การรับสารภาพและเป็นความผิดในข้อหาเหล่านี้
เป็นความผิดครั้งแรกจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
จำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ ห้าพัน บาท
ส่วนโทษจำคุกนั้นให้รอลงอาญาหนึ่งปี

สำหรับหลายคดีที่ลุงพลเจอนะฮะ